ของความรักที่เกิดเป็นศึก

เมื่อวานี้ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ตันตระกูลดาราสาวออกรายการที่ช่อง๓
เปิดใจหมดเปลือกถึงเหตุการณ์รุมตบกันนัวในคลิป
ที่มีการแพร่ในโลกโซเชียลจนถูกวิจารณ์หนัก
แพทยอมรับว่าหลานสาวผิดที่เป็นฝ่ายเริ่มเปิดศึก
ฝ่ามือเพชรฆาต ก่อน
และยันโดนอีกฝ่ายบรุม
พร้อมเผยเรื่องอดีตแฟนของแฟนผู้ชาย
แต่ว่าเรื่องนี้กลายเป็นต้องฟังสองด้าน
อีกด้านหนึ่งเขาก็บอกเขาก็โดนรุมเหมือนกัน
ก็เป็นภาพข่าวเหมือนกันโชว์รอยตบ
เพราะนางสาวเบนเจวันนบพันธ์
สาวคู่กรณีหลานแพทย์พร้อมด้วย
มารดาและก็นายธนพลหรือแจ็คอแดด

ขณะที่ฝ่ายชายก็รับว่าคบกับแพทย์แล้วเลิก

เมื่อวานคู่นี้เดินสายทั้งของช่องเก้า
แล้วก็เดินสายไปไบร์ททีวี
ร้องเรียนกับคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วย
สองเรื่องสองราวนะครับจากสองฝ่ายเป็นอย่างไร
ฟังเสียงของคุณแพทย์ก่อนละกัน
คุณแพทย์ก่อนในการให้สัมภาษณ์ที่ช่อง
สาม นะครับ เขามาเขาก็ต้องรู้แล้วว่าเขาต้องเจออะไร

อย่าบอกเพราะเขาเป็นคนนัดเคลียร์

แต่เขาบอกว่าเราหนึ่งต่อสามสิบ

นับทั้งฝั่งเขาฝั่งเรารวมกันก็ไม่ถึง

แต่ถ้าเกิดตรงแบบว่ารวมแล้วถึงค่ะเยอะมาก

เขาใช้วิธีการให้มีมอเตอร์ไซค์มาวนดูก่อน
เขามาประมาณสี่โมงห้าสิบได้นะคะสี่โมงกว่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแพทย์ตัดสินใจโทรหาตำรวจ อ๋ออันอัน
อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ

อาจจะเป็นประชาชนเขาอยากจะ ดูมั้ง อะไร ประมาณนี้ เพราะ ขับไปถึงก็เห็นเรา

อันนั้นคือถิ่นเขานะคะไม่ใช่ฝั่งแถบนั้น

ก็มาค่ะแต่ก็ไม่ได้มาถึงขนาดเยอะเขาอะค่ะ
เพราะว่าตัวเราไม่ได้คิดว่าเราจะโดนลุมอะค่ะ

และที่บอกว่า หนึ่งต่อสามสิบ คิดง่ายๆนะคะ
ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งคนเดียวโดน สามสิบคนรุม อืม
คุณจะไม่ได้มาพูดหรือออกข่าวแบบนี้

แล้วแม่หนูจะเดินเข้าไปดึงหนูออกมาทำไม
ในคลิปจะเห็นเลยว่าเขาทำกันอยู่สองคน

หนูก็เลยไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าลุมของเขา

แล้วทำไมตัวเขาต้องมาในเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าฝั่งหลานเขามากันเยอะขนาดนี้
ก็แบบว่าทั้งญาติเขาออกมากันเยอะขนาดนี้แล้ว

แล้วที่เขาถามว่าบ้านเรามาเยอะ

อ้าวก็เราก็เป็นหนึ่งในบ้านไงคะ อืม
หนูไม่ใช่คนอื่นนะเขาพูดเขาคิดก่อน
หนูเป็นดาราแต่หนูเป็นคน
แล้วคนที่คุณหาเรื่องด้วยคือหลานแท้
และคุณพาร์ค พี่สาวแท้ๆ
คุณคิดได้ไงอะว่าเป็นดาราเรื่องนี้ต้องไม่ยุ่ง

เอาเลยพี่น้อง นับ เธอไปเคลียร์กันเองนะ
คือเราเราเป็นดารา มันไม่ใช่นิสัยหนู
หนูเป็นคนตรงแล้วหนูรักครอบครัวหนูมากนะ อืม

ใช่คือในคลิปที่เราเห็นกันเนี่ย

ภาพมุมไกลก็คือเห็นว่ามีคนเยอะล่ะ

สามสิบ หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสาม อะไร
เมื่อวานมีการชี้แจงทั้งสองฝ่าย
และนะครับทางฝากฝั่งของคู่กรณีนะครับ

คือเขาก็พยายามที่จะมาเคลียร์

อันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับ

อันนี้เป็นฝ่ายของคุณเบนเขาบอกนะ

จนกว่าจะมีการตกลงกันระหว่างสอง
เรามาดูด้านของคดีว่าตำรวจจะยังไงต่อไป

ความคืบหน้าคดีนี้เมื่อวานในช่วงเย็น
พันธ์ตำรวจโทชูศักดิ์คำทรายพนักงานสอบสวน
ผู้ทรงคุณวุฒิของสนวัดพระยากรัย
กล่าวถึงความคืบหน้าคดีนี้บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการ
หลังจากที่ดาราสาวมาลงบันทึกประจำวัน

แล้วก็ประสานไปยังนางสาวเบนเจวันคู่กรณี
ผลว่าทั้งสองฝ่ายอยากจะจบ

เจ้าหน้าที่จึงนัดให้เข้ามาพูดคุยแล้วก็เปรียบเทียบปรับ
ในวันที่ ห้า มกราคมเมื่อวานนี้
แต่ยังไม่มีใครเข้ามา
สงสัยมัวแต่เดินสายออกสื่อไง

ต่อไปหากทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงกันได้
เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
แล้วก็จะเชิญตัวต้นเหตุของกรทะเลาะวิวาส
มาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ

หากพบว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ลงมือก่อน
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่
เพราะว่าหลานคุณแพทย์อายุสิบเจ็ดเอง ค่ะ
ส่วนผู้ที่อยู่ในคลิปที่ยืนเป็นเหมือนกองเชียร์
หรือว่ายืนไปร่วมด้วยนิดหน่อยนะฮะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่จะยังไม่เอาเรื่อง
อยากจะให้จบเรื่องนี้ด้วยตัวต้นเหตุก่อน

พบว่ากองเชียร์ได้ลงมือทำร้ายซึ่งกันและกันด้วยนั้น
ก็จะดำเนินคดีเช่นกันนะครับ
โอ้โหเมื่อวานให้สัมภาษณ์ของแต่ละฝ่าย
ค่อนข้างจะยาวค่อนข้างจะดุเดือด
แต่ละฝ่ายก็โต้กันไปโต้กันมาชี้แจง

แล้วเมื่อวานนี้ทางด้านของตัวผู้ชายเนี่ย

ตัวผู้ชายพูดขอเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องของตัวผู้ชาย
บอกว่ายอมรับเคยคบกับคุณแพทย์จริง

เพราะตนคิดว่าตนเองไม่เหมาะสมกับแพทย์ในทุกด้าน

ซึ่งตอนแรกแพทย์ก็ไม่ยอมเลยกักตัวเอาไว้

ซึ่งตอนนี้กลับมาคบกับเบนเบนเจวันเนี่ยนะครับ

ยังไม่ได้ครบซ้อนและยืนยันแบบนี้
ยืนยันว่าไม่ได้เอาเงินของแพทย์มาให้เบน
นก็บอกว่าก็ไม่ได้ใช้เงินใด
ที่เป็นเงินแพทย์ไม่ได้ร่วมกันหลอกลวง

บอกว่าแพทย์เป็นคนคอยให้เงินใช้
และซื้อของเสื้อผ้าแหวนนาฬิกาให้แค่นั้น
ส่วนเรื่องที่ตนโดนกล่าวหาว่าสมคบกับเบนมาหลอกลวงเอาเงินแพทย์นั้น
ตนยืนยันไม่เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน
ก็ขอความเป็นธรรมคือทุกฝ่ายขอความเป็นธรรมหมด
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่พนักงานสอบสวน
แต่ว่าทุกอย่างภาพมันฟ้องถ้าเกิดว่าดูจากคลิปวิดีโอ
ทุกอย่างก็ ชัดเจนชัดเจนพอสมควร ค่อนข้างชัดเจน
เรื่องของคดีเนี่ยตำรวจเขาก็นะต้องดูจากกล้องวงจรปิด
ต้องดูเพิ่มเติมไงเพราะคลิปก็อาจจะถ่ายได้ส่วนหนึ่ง
กล้องวงจรปิดในภาพรวมมีใครอีกที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
จะมีถึงสามสิบคนหรือฝ่ายไหนมีสิบคนหรือใครเป็นใคร

ว่านี่สิบคนของใครสามสิบคนของใคร
ใครลงมือตบกี่คนใครลงมือทำร้ายกี่คน
นะครับโอ้โหก็วันนี้ก็เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็เลยมาเล่าให้ฟังกันตั้งแต่เบรกแรกนี่แหละ